ท่าเรือแถววัดพนันเชิงนะฮะที่พระนครศรีอยุธยา
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยเคยมีเหตุการณ์เรือลากจูงสินค้าไปล่มที่นั่น

คนขับเรือกับภรรยาเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ

เป็นแม่น้ำสองสายมาบรรจบกันแล้วน้ำมันวนเป็นคุ้งน้ำพอดี
วันนี้มีเหตุการณ์เกือบจะซ้ำรอยนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่ฮะเกือบจะชนนะครับ
แล้วตรงนั้นน่ะพี่อุ๋ยมันเป็นแพให้อาหารปลาด้วยใช่ไหม

คือตอนที่มีข่าวที่เรือลากจูงสินค้าล่มอะ

ถ้ายังจำกันได้นะฮะแล้วตอนนั้นลุงสมชายกับภรรยาจมหายไป
แล้วเสียชีวิตอะที่ว่าภรรยาพยายามจะตัดเชือกแล้วตัดไม่ทันฮะ

นี่คนที่มาให้อาหารปลาที่แพร่ปลาของวัดพนัญเชิงวรวิหารเนี่ย
ที่พระนครศรีธุยาก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ
เห็นไหมครับมีเรือที่ ถูกน้ำซัดแล้วก็ มุ่งมาจะถึงแพร่ให้อาหารปลาอยู่แล้ว
เกือบจะถึงอยู่แล้วนะครับ เรือโยงลากจูงเรือบรรทุกสินค้านะฮะ
มาถึงสามแยกวัดพนังเชิง ที่ตัดกับแม่น้ำป่าศักแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ต้องรีบวิ่งขึ้นมาก่อนนะฮะ วัดพนัญเชิงวรวิหารที่พระนครศรีอยุธยา
แต่คนขับเรือยนลากจูงเนี่ยสุดท้ายฉิวเฉียดเห็นไหมฮะ
บังคับเรือไม่ให้พุ่งชนแพร่ให้อาหารปลาของวัดไปได้อย่างวุดวิด
ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
พร้อมกับข้อความบอกเกือบขิด ลูกก็วิ่งหนีไวเกิน
นี่ฮะเรียกกันจ้าละวันเลยตอนนั้น มีชาวบ้านถ่ายคลิปขณะเรือ ลากจูงเนี่ย
ลากเรือบรรทุกสินค้า ผ่านมาทางสามแยกด้วยนะครับ
แยกท่าน้ำวัดพนัญเชิง เป็นมุมจาก โบราณสถานป้อมเพชรตรงข้ามวัดพนัญเชิงนี่นะฮะ
เรือโยงลากเรือบรรทุกสินค้าหกลำอยู่ข้างหน้า โอ้โห
ลากเรือบรรทุกสินค้ามาทั้งหมดเนี่ยสี่ลำ
นี่ภาพวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ภาพเก่านะฮะ ค่ะ
นี่อีกมุมหนึ่งมุมที่คนที่อยู่ที่แพร่ปลาเขาถ่ายไว้ได้
แพให้อาหารปลา พอมาเจอกับแม่น้ำสองสาย สามแยกที่วัดพนัญเชิงเนี่ย
แม่น้ำป่าศักดิ์กับแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมารวมกันเนี่ย
แล้วมันเป็นน้ำวนนะฮะกระแสน้ำมันเชี่ยว
เรือยนลากจูงต้องเร่งเครื่อง เพื่อลากเรือบรรทุกสินค้าให้ผ่านจุดนี้ให้ได้
แต่มันมีจังหวะ นี่ตรงนี้นะฮะ
โยงลากจูงไปชนแพร่ของชาวบ้านฮะ
ตรงแพร่ให้อาหารปลาอาจจะไม่ชนแต่แพร่ของชาวบ้านเนี่ยโดนฮะ ค่ะ
อยู่ใกล้กับโบราณสถานป้อมเพชรนะครับ
โอ้โหเกือบอีกแล้วเกือบจะเป็นศพ
นาฏกรรมอีกแล้ว ท่านผู้ชมครับเราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารเจ้าพระยาป่าศักนะฮะ ใช่
ซึ่งเห็นเหตุการณ์นะฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุตอนนั้นอยู่บนแพร่นี่
คุณลุงเห็นพอดีเลย อยู่เรือลากจูงสินค้าลากเรือมาลักษณะลากทวนน้ำ
มีเรือลากทั้งหมดหกลำอยู่ข้างหน้า มีเรือสองลำลากอยู่ด้านหน้าสุดเสียหลัก
เรือเอียงเกือบจะจม ทำให้คนบนเรือเนี่ยไปตัดเชือก
เพื่อให้เรือหลุดออกมาจากขบวนนะ จากนั้นเรือลากก็ไปเฉียวแพของคุณลุงด้วยนะฮะ
จนแพร่เนี่ยหลุดลอยออกมา นี่เลยอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยกวดขันเรื่องเรือลากจูงได้ไหม
ไม่ให้ลากเรือสินค้าที่มันยาวติดต่อกันแบบ สี่ห้าลำอะไรขึ้นไปได้ไหม
ดูฮะลองฟังหน่อยนะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์เจ้าของร้านอาหารนะครับ
เรือล่มเนี่ยน้ำเยอะกว่านี้ คนในพื้นที่บอก แต่นี่ก็โอ้โหเห็นไหมฮะ ค่ะ
เขาต้องมีเรือข้างหน้าที่ลากเรือด้านหลังมาเป็นขบวนกันเนี่ยนะครับ อืม
เวลาผ่านคุ้งน้ำตรงนี้เนี่ยโอ้โหแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน ใช่
ท่านผู้ชมครับแม่น้ำเจ้าพระยาบรรจบแม่น้ำป่าสักตรงนี้นะครับที่วัดพนัญเชิง ที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ย ก็ยัง ขี่รถล้ม
เคยเกิดอุบัติเหตุเรือลากจูงล่มที่หน้าท่าเรือเลยนะฮะ
ยี่สิบเก้ากันยายนปีที่แล้วปีหกสี่ เกือบจะหนึ่งปีแล้ว นะฮะ ค่ะ
ตอนนั้นลุงสมชายอายุหกสิบสี่ปีคนขับเรือ กับคุณป้านฤมล ที่เป็นภรรยาเนี่ย
เสียชีวิต ถ้ายังจำกันได้แต่อันนี้เนี่ยโอ้โหนี่เอียงเกือบนี่ฮะ ค่ะ อ่า
โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรนะครับ ใช่แล้วคิดดูนะไอ้ตรงที่มันเป็นที่ให้อาหารปลา
แพร่ตรงนั้นอะคนเยอะ ใช่เพราะคนก็จะไปที่วัดเนี่ย ใช่ฮะ
พนันเชิงกันเยอะมากจริงๆนะคะก็ดีค่ะที่ยังทุกคนยังปลอดภัย ครับ